คุณผู้ชมมาเรื่องของเขื่อนเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง
เรารายงานมาตลอดนะเรื่อง การระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยา ค่ะ

ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าศักดิ์
เพราะทั้งเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนป่าศักดิ์

เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยจะปล่อยน้ำเพิ่มเป็น

ปล่อยอยู่ที่หกร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
ก็จะเพิ่มเป็น แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
มันจะไปกระทบสี่จังหวัดฟังดีๆคุณผู้ชมฮะ
ลบบุรีพระนครศรีอยุธยาชัยนาทและอุทัยธานี
เพราะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าศักดิ์เพิ่มสูงขึ้นครับ
โดยเขื่อนเจ้าพระยาที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท
ตีหนึ่งที่ผ่านมานะ ปล่อยน้ำในอัตรา สองพันหกร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่ตอนห้าทุ่มนี่แหละห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชม
อัตราปล่อยน้ำสูงสุดอยู่ที่ สองโอ้โหนี่เกือบ สองพันเจ็ดร้อย สอง พันหกร้อยเก้าสิบ ค่ะ
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ อืม
ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลตลุกอำเภอสัพพยาเนี่ยเขาก็ยังต้องสู้กับน้ำท่วมสูงในชุมชน
เขาทำยังไงล่ะนี่ฮะต้องมาช่วยกันกรอกกระสอบทรายวางเรียงรายแบบนี้เป็นแนวกั้นน้ำ
แล้วก็จะมีชุดอาสาสมัครเนี่ยแวะเวียนกันมาเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยคือ
ถ้าจุดไหนมันชำรุดมันพังลงมาจะได้ซ่อมได้ทันครับจะได้อุดน้ำรั่วได้ทันนะฮะ